ครับเอาละครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
คือความอารมณ์ร้อนของผู้คนก็ยังคงมีอยู่เป็นปกติ

ไปดูภาพเหตุการณ์ภาพนี้นะครับ
เชื่อว่าหลายท่านอาจจะได้เห็นบ้างแล้วนะฮะ

ได้คลิปเหตุการณ์ช่วงระหว่างก่อนเกิดเหตุ
ต้นเหตุก่อนจะเป็นภาพนี้ด้วย

มีคนชกกันอยู่ที่ริมถนนแถวรามคำแหงครับ
นี่เป็นถ้าท่านดูภาพนี้

คือแฟนของผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นคู่กรณีเนี่ย

จะเห็นว่าเขาชกกันอยู่ที่ริมถนน

นี่คือคนขี่จักรยานยนต์นะครับ
ริมถนนรามคำแหงแถวหน้าศูนย์นิสสันนะครับ
ซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแขวงมินบุรี

เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้ ค่ะ
คือคนที่ใส่กางเกงขาสั้น

เขาบอกว่าแท็กซี่เนี่ยมาปาดหน้าเขา

ก็เหมือนกับไล่ตามต่อว่ากันมานะครับ
จนกระทั่งไปถึงตรงนั้นเนี่ยก็ชกต่อยกันนะ
โดยฝ่ายคนขี่จักรยานยนต์เนี่ยเป็นคนชกใส่ก่อน ค่ะ

เขาก็คิดในใจว่าเอ๊ะทำไมแท็กซี่หมัดหนักเหลือเกิน
อ้าวนี่ไง จุดจบเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้

ไปอีกทีหนึ่งนะฮะต้นเหตุตรงเนี้ย
มันเริ่มต้นมาจากแท็กซี่เนี่ยจักรยานยนต์เขาบอกว่า
ขับรถปาดหน้าเขาค่ะเดี๋ยวดูนะฮะตรงนี้นะฮะ
กูไม่บีบแต่มึงก็ไม่ตีป่ะ มึงถ้ากูไม่บีบแต่มึงก็ไม่ตี มึงอย่า กูเห็น กูเห็น มึงยังไม่ตี กูบีบ ผมผมตี แล้ว
คือตรงนี้เหมือนกับแท็กซี่
ก็จะขับหนีไปแล้ว อ่าใช่เหมือนก็เป็นแบบก็ไม่อยากจะมีเรื่องมีราว
อะไรอะ แต่จักรยานยนต์คันนี้เขายังติดใจอยู่ก็เลยขี่รถ
แล้วก็ไล่ตะโกนถามอยู่ประมาณว่ามาปาดหน้าเขาไม่เปิดไฟ
เลี้ยวแบบนี้ทำไมแล้วทำไมไม่ขอโทษ
ก็ยังถามซ้ำอ๋ออยากได้คำขอโทษ
แต่ครั้งแรกสุดเนี่ยเขามีสะบดด่าไปด้วยนะ

แต่คราวนี้โอ้โหแท็กซี่
มาดักหน้าแล้วจอดเลยฮะ อ๋อ

นี่เป็นภาพที่แฟนสาวของคนขี่จักรยานยนต์

แล้วทีเนี้ยก็มีการลงจากรถของแต่ละฝั่งมา อ่า
แล้วก็เป็นภาพนี้ฮะ นี่นี่นี่

สาวของคนขี่จักรยานยนต์เนี่ยเขาก็พยายามที่จะบอกให้แฟนเขาเนี่ยใจเย็น
เย็นอยู่นะใช่ก็พยายามห้ามแฟนตัวเองแหละพอแล้ว
ดูตรงนี้นะฮะแท็กซี่เนี่ยเหมือนกับเดินไปที่รถ

ขึ้นรถแล้วก็ไปเพราะเขาพูดทิ้งท้ายว่าผมไม่อยากมีเรื่อง อ่า

สักพักนึงเนี่ยเขาก็
นี่ฮะ ไม่รู้เดินแล้วเหมือนกับเปิดประตูรถอะไรอยู่สักนิดนึงอะ อันนี้เรียกเลย

มือขวาไว้นะครับมือขวาของคนขับแท็กซี่

เป็นคนเปิดก่อนนี่นี่จังหวะนี้

คนขี่จักรยานยนต์กางเกงสีแดงบอกว่า
ตอนที่ชกกันเนี่ยผมก็รู้สึกว่า
โอ้โหทำไมหมัดมันหนักเหลือเกินวะ

โอ้โหนี่แล้วต่อยหัวอย่างเดียวเลยด้วยนะครับ

พี่ห้ามไม่อยู่หรอกระวังเจ็บตัวนะ
มาเล่นของขี้โกงน่ะมันใช้เหล็กนั่นน่ะ

มันตัดหน้าหนูแล้วมันก็ตามจี้หนูมาเนี่ยตั้งแต่หน้าบิ๊กซีอะ

ท่านผู้ชมครับล่าสุดวันนี้นะครับ
เราได้ไปเจอทั้งสองฝั่ง

เมื่อสักครู่นี้เราให้เห็นภาพจากต้นทางแล้ว
แฟนสาวของเขาถ่ายคลิปเอาไว้ตลอด
หลังจากเมื่อวานมีแต่มุมที่ชาวบ้านเขาถ่ายคลิป

นายชะลากรสุรินราชอายุสามสิบสองปีนะครับ
คนขี่จักรยานยนต์ที่เอาคลิป

มาให้คุณนัทพงศ์ได้ดูด้วยนะครับ

เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นก็คือแปดโมงเช้าเมื่อวานนี้
เขากับแฟนสาวขี่จักรยานยนต์กำลังจะกลับบ้าน

เพิ่งไปส่งลูกชายวัยสามขวบที่เนอร์เซอรี่มา

แถวหน้าห้างบิ๊กซีสุขาพิบาลสาม
จะกลับรถใต้สะพานแล้วแท็กซี่สีชมพูเนี่ย
ขับมาปาดหน้าไม่เปิดไฟเลี้ยว
เขาก็บอกว่าเขาก็หันหน้าไปมอง

ทำไมนึกจะเลี้ยวก็เลี้ยวอะไรประมาณบ่นอย่างนี้
แต่ถ้าฟังจากคลิปเนี่ยช่วงแรกที่เขาถามเนี่ย
มันเหมือนจะมีคำด่าอยู่นะ
แท็กซี่เขาก็เป็นไปตามคลิปเลยฮะ

เดี๋ยวฟังแล้วกันนะฮะที่เขาเล่าเหตุการณ์ให้เราฟัง
จังหวะลงไปทะเลาะกันเราเป็นคนเริ่มต่อยเขาก่อน

ผมก็สัญชาติยานนะพี่โมโหด้วยใช่ไหม

ตอนนั้นก็คือไม่รู้ว่าเขามีอะไรนะสนับมือ

ตอนนั้นเหมือนไม่แน่ใจเพราะเขาเดินมาใช่ไหม

แต่ไม่เห็นว่าเขาเป็นสมัครมือไงเขาเอาไว้ข้างหลัง
แล้วมันก็ถึงจุดที่มาเผชิญหน้ากัน
ซึ่งนายชะลากรคนขี่จักรยานยนต์ยอมรับว่าตรงนี้ฮะ เขาก็ใจร้อนที่เป็นฝ่ายชกไปก่อน
แต่ตอนนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าคนขับแท็กซี่เนี่ยแอบไปใส่สนับมือมา
ทำให้บาดเจ็บถูกเย็บไปทั้งหมดห้าเข็มนะครับ
คือเข้าศีรษะเนี่ยสองเข็ม
แล้วก็ตรงหน้าผากเหนือคิ้วซ้ายอีกสองเข็ม

นี่ฮะ คนขับแท็กซี่นะฮะวันนี้ก็มานะครับที่สอนอมีนบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่าคนขี่จักรยานยนต์ไปแจ้งความเอาไว้นะครับ

วันนี้ตำรวจเรียกทั้งคู่ให้มาเจรจากลายเกลี่ยกันนะครับ
คนขับแท็กซี่คนนี้ชื่อนายสาคอนรัฐศรีหาอายุยี่สิบเก้าปี
เขายอมรับว่าเมื่อวานเนี้ย ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ตั้งใจขับรถเข้าทางซ้ายนั่นแหละนะ

แต่เขาบอกว่าเขาไม่เห็นว่ามีรถอยู่ด้านหลัง
ก็มองไปแล้วก็ไม่เห็นว่ามีรถอะไรอยู่ข้างหลังก็เบี่ยงเข้าเลนซ้ายสุด
ก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่าไปปาดหน้าจักรยานยนต์ตอนไหน
ตรงนี้นะฮะจังหวะฟืบนี้ เขาบอกเขาเปิดไฟเลี้ยวขอทาง
แต่ท่านดูจากคลิปก็แล้วกัน เราก็ไม่รู้มันอาจจะ ค่ะ

แต่คนขี่จักรยานยนต์บอกไม่เปิดแล้วปาดหน้าเขาตัดหน้าเขา ค่ะ
แต่คนขับแท็กซี่บอกว่าแล้วทำไมต้องมาตะโกนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
โดยเฉพาะคำแรกสุดที่ตะโกนด่ามาเนี่ยเหมือนกับให้ของลับเขาก่อนเลย
แล้วก็เนี่ยฮะมีการท้าทายกันไปมาตะโกนใส่กัน
ส่วนสนับมือที่บอกว่าใส่เอาไปต่อยหน้านายชะลากรเนี่ยนะฮะ
เราถามความชัดเจนเรื่องนี้นายสาคอนคนขับแท็กซี่
ตอนที่เขาให้การกับตำรวจสอนอมินบุรีเนี่ยเขายอมรับ
ว่าเขาใส่สนับมือชกหน้าคู่กรณี

แต่ที่ให้สัมภาษณ์กับเราเนี่ยเขาบอกว่า มันไม่ใช่สนับมือ

ผมบอกว่าพี่พี่ด่าผมพี่ก็ขอโทษผมสิ

เขาก็บอกว่าพี่พี่ผิด
พี่ก็ควรที่จะขอโทษผมสิ
แล้วทีนี้ก็โวยวายกันอยู่พักนึงเขาก็ต่อยผมเลย
คนที่จะเข้าซ้ายแต่เขาผมอยู่เลนกลางนะ
ผมที่จะเข้าเข้าซ้ายเพื่อที่จะจอดตรงป้ายรถเมย์ตรงนั้น
แต่ก็เหมือนพี่คนนั้นด่าผมว่าผมไปปาดหน้าเขา
ผมก็เลย ขับรถเลยไปตรงป้ายรถเมย์เลยเลยตรงป้ายไป
แต่ตรงนั้นมันเป็นที่ห้ามจอดจอดไม่ได้ผมก็เลยยูเทิร์นรถกลับมาเพื่อจะหาหาผู้โดยสาร ก็คือคือแท็กซี่
ต้องเปิดให้ว่างหาผู้โดยสารอยู่แล้วเหรอพี่ นี่ฮะคือ ที่ฟังประโยคแรกสุดเนี่ย

แต่ว่าอันนี้เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะให้ข้อมูลอะไรพวกนี้

ที่ให้การกับตำรวจเนี่ยตำรวจยืนยันว่าเขายอมรับว่าเขาใช้สนับมือ
เขาใส่สนับมือนะครับวันนี้สอนอมินบุรีนะครับ
ก็เลยให้ทั้งคู่มาเจรจากลายเกลี่ยกันนะครับทุกผู้ชมครับ ได้พบปะกันแล้วนะฮะ
ที่สอนอมินบุรีนะฮะท้องที่เกิดเหตุนะครับ ได้จับไม้จับมือกัน
ตรงนี้เจอกันแล้วฮะ นี่ครับมือเปล่าฮะ จับมือเปล่าเปล่าเนอะ
ก็ยกมือไหว้กัน ยกมือไหว้กันนะฮะจับไม้จับมือจบเรื่องกันนะครับ
พนักงานสอบสวนบอกว่าก็จบกันได้แต่ว่าทางคดีเนี่ยก็ต้องแจ้งข้อหานะ
แต่ว่าคนขับแท็กซี่เนี่ยนายสาคอนเนี่ยต้องถูกแจ้งข้อหาเพิ่ม
ก็คือใช้อาวุธทำร้ายร่างกายต้องเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาเพราะว่าค่ะ
คุณใช้สนับมือนะครับ แล้วก็ถูกกรมการขนส่งทางบกเนี่ย
ปรับ หนึ่งพัน บาทเกี่ยวกับกรณีการทำกิริยาไม่เหมาะสมนะ
ตอนที่ขับแท็กซี่รับส่งผู้โดยสารนะฮะ